ดูเรื่องของการชุมนุมฮะมีเรื่องสืบเนื่องกันมานะครับ
คมที่ผ่านมาที่แยกสามเหลี่ยมดินแดงคือท่านชี้บอกเลยว่าเป็นพวกรอบกัดนะฮะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของไผ่ดาวดินกับไม้ระยองนะครับกับพ
เข้ามอบตัวกับตำรวจในข้อหาชุมนุมมั่วสุมขัดคำสั่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดครับ
นายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าไผ่ดาวดินนะครับ
แล้วก็นายทวีเที่ยงวิเศษเข้ามอบตัวกับตำรวจสนทุ่งสองห้อง
ตามหมายจับของสารอาญารัชดาในข้อหาร่วมกัน
ทำให้เสียหายทำลายสาธารณประโยชน์มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค
ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
จากกรณีเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มมวลชนทะลุฟ้าจำได้ไหมฮะนำโดยไผ่ดาวดินกับพวกเนี่ย
พ่นสีทับป้ายสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ส่วนที่สพคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ไปกับใครบ้าง
ไปกับนายชาติชายแก่ดำนายธนพัฒน์กาเพ็ง
และนางสาวปนัดดาสิริมาตรกูลเข้ามอบตัวกับตำรวจสภคลองห้านะครับ
ตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี
ในข้อหาความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
ร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค
ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ตำรวจนำตัวทั้งสี่คนนะครับขึ้นรถตู้
ส่งสารจังหวัดธัญบุรีเพื่อพิจารณาคดี
ส่วนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและท่านยังเป็นโฆษกบชนด้วย
ท่านเปิดเผยบอกว่า ได้ดำเนินคดีผู้ว่าจ้างการขนคนมาชุมนุม
โดยมีหลักฐานทางการเงินของผู้ว่าจ้าง
ท่านบอกว่าถ้าเปิดเผยชื่อรู้จักกันหมดเลย
แต่สงวนไว้ก่อนนะครับรวมทั้งคนรับจ้าง
ส่วนเรื่องที่ตำรวจนำถังน้ำมันมาขวางม็อบ
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่มีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วย
พลตำรวจตรีปิยะชี้แจงแบบนี้บอกว่าไอ้เครื่องกีดขวางเนี่ย
ตำรวจจะตั้งเท่าที่จำเป็นหมดหน้าที่ก็จะเอาออก
ขอให้มั่นใจว่าเครื่องกิดขวางอยู่กับตำรวจ
ถ้ามันจะเป็นอันตรายตำรวจจะโดนก่อน
จะเป็นอันตรายก่อนท่านว่างั้นนะฮะ
ส่วนกรณีที่สิบตำรวจตรีนิตินัยครองสมผบหมู่ร้อยสามกองกำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่งบก.
ถูกยิงที่คอที่แถวแถวซอยราชวิถีหกสิบขอไปฮะราชวิถีหกนะฮะ
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมชุดสืบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานครับ
จะพูดง่ายๆเหมือนรอบกัด ก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
เพราะว่าตัวคนเจ็บเนี่ยอยู่ระหว่างพักคอยนะครับและกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ตอนนี้พอมีข้อมูลหลักฐานบางส่วนแล้วนะครับได้ใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์เนี่ย
ยิงมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่พักคอยอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็คงอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับคงจะขอหมายจับเร็วนี้ครับ
คงจะมีการใช้อุปกรณ์ต่างๆตามมาตรฐานสากลอื่นๆอีกนะครับ
เพื่อให้การทำงานของตำรวจมีประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายมากยิ่งขึ้นครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้ สิบ สิงหาคมครับ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
นัดชุมนุมคาร์ม็อบใหญ่ เขาบอกนัดกันที่ไหน
นัดกันที่สี่แยกราชประสงค์บ่ายโมงตรงครับ
เขาบอกจะไปร่วมกันบีบแตรแสดงพลังไล่นายกรัฐมนตรี
ซึ่งตำรวจแจ้งเตือนก่อนเลยนะฮะว่าเป็นพื้นที่ประกาศพรกฉุกเฉิน
หากมีการชุมนุมจะมีความผิดตามกฎหมายครับ